คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งก็ต้องชื่นชมทนายอาสาที่มาช่วยผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกับแฟนนุ่ม

แต่แฟนนุ่มเนี่ยพกยาบ้าไปคือเอายาบ้าไปขายถูกตำรวจจับนะคะ
กลายเป็นว่าถูกจับทั้งคู่ทั้งเธอกับแฟนนุ่ม
แฟนนุ่มเนี่ยรับสารภาพก็อยู่ในเรือนจำไป
ตามขั้นตอนตามกระบวนการแต่เธอสู้คดี
แล้วคุณผู้ชมคะเธอสู้คดีสามศาลเลยนะ
สารชั้นต้นสารอุทธรสารดีกา
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสารดีกาพิพากษายกฟ้อง
ประเด็นคือระหว่างทางเนี่ยค่ะระหว่างขั้นตอนในการพิจารณาคดีเนี่ย
อยู่ในเรือนจำรวมแล้วยี่สิบเอ็ดเดือน
ถามว่าทำไมเธอต้องอยู่ในเรือนจำระหว่างทางตรงนั้นด้วย
เพราะว่าเธอไม่มีเงินในการประกันตัวเพื่อออกมาสู้คดี
ต้องใช้หลักทรัพย์ประกันใช่ ต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัว
นี่ค่ะคำถามคือแล้วแบบนี้เธอจะได้รับการเยียวยาอย่างไรบ้าง
เรื่องนี้น่าสนใจนะคะคือเหตุการณ์ตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชม
พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนางสาวสุพรรษา
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกับแฟนนุ่มอายุยี่สิบเอ็ดคบกันไม่กี่เดือน
แฟนนุ่มไปส่งยาบ้าสี่สิบเอ็ดเมตรไปส่งยาบ้าให้กับสายที่ล่อซื้อค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ทีนี้ก็เลยโดนจับทั้งคู่
ความผิดร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายและจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
แฟนนุ่มรับสารภาพนะคะถูกสารตัดสินจำคุกสี่ปีหกเดือน
แล้วก็บอกด้วยว่านางสาวสุพรรษาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ประเด็นคือเธอไม่มีเงินประกันตัวเพื่อที่จะสู้คดี
เธอก็เลยต้องอยู่ในเรือนจำกลางสุรินแปดเดือนกว่านะคะ ครับ
ระหว่างสู้คดีค่ะทนายความอาสามาช่วยเหลือทางกฎหมาย
ช่วยเหลือฟรีนะคะทนายคำสิงชอบมีเพราะว่าเธอเนี่ยยากจน
สารชั้นต้นตัดสินเธอได้รับอิสรภาพกลับคืนมา ครับ
แต่ต่อมาอายการยื่นอุทธรณ์ค่ะ สารอุทธรณ์ตัดสินลงโทษจำคุกห้าปีสิบสองเดือน
ปรับ ห้าแสนหกหมื่น บาท ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ
ก็ต้องกักขังแทนเงินค่าปรับทนายความค่ะก็เลยทำเรื่องขอดีกา
สารดีการับไว้พิจารณาคดีระหว่างสารดีการับเรื่องเนี่ยค่ะ
เธอก็ยังต้องอยู่ในเรือนจำตั้งแต่สารอุทธรพิพากษาให้จำคุกใช่ไหมคะ
เธอก็ต้องอยู่ในเรือนจำนับตั้งแต่สารอุทธรพิพากษา
ไม่มีเงินประกันตัวสารดีกายกฟ้องค่ะ
บอกว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดเมื่อยี่สิบแปดมกราคมปีนี้นะคะ
ปีหกสี่ รวมแล้วนางสาวสุพรรษาเธอติดคุกระหว่างต่อสู้คดีจนเสร็จสิ้นเนี่ย
เดือน คำถามคือแล้วแบบนี้เธอจะได้รับการเยียวยาอย่างไรบ้าง
ทนายอาสาและแม่ของเธอค่ะทนายคำสิงชอบมีนะคะ
กับคุณแม่พัชรพรบำเพ็ญเพียรอายุห้าสิบสามปี
บอกว่าไปยื่นคำร้องขอเงินเยียวยาตามพรบช่วยเหลือผู้ต้องหาของกระทรวงยุติธรรม
นายอาสาคนนี้เนี่ยบอกว่าเรื่องนี้อยากจะสะท้อนให้เห็นว่า
ลูกความเนี่ยอยู่ในเรือนจำสองครั้งรวมแล้วยี่สิบเอ็ดเดือน
อยากให้หน่วยงานของรัฐมาเยียวยาตรงนี้
จ่ายไปตามพรบเงินทดแทนผ่านกองทุนของจังหวัด
แล้วถ้าคดีนี้เนี่ย ไม่ยื่นดีกาถ้าตัวลูกความตัวนางสาวสุพรรษายอมแพ้ตั้งแต่อุทธรณ์
ก็ติดคุกไปเลยนะห้าปีสิบสองเดือนนะ ถ้าเขาไม่ดีกาถ้าเขายอมติดคุกไปห้าปีสิบสองเดือน ถ้าเขาไม่ดีการนะ
แต่ทนายอาสาบอกว่าไม่ได้ต้องสู้ก็เลยสู้สู้ไปถึงชั้นดีกา

เพื่อที่จะมายื่นคำร้อง ขอเงินเยียวยานะครับตามพรบ เงินช่วยเหลือ ผู้ต้องหาหรือจำเลยนะครับของกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ได้ทำการยื่นเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ส่วนทางสำนักงานก็จะส่งให้คณะอนุกรรมการพิจารณาวินิจฉัยว่าช่วยเหลือได้หรือไม่
ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการกองทุนยุติธรรมครับ

ถ้าสอบถามเจ้าที่เขาบอกว่าจะเร็วที่สุดครับ

ค่ะมีค่ะ
น้องน้องถูกคุมขังตัวอยู่กี่เดือนนะ

ยี่สิบเอ็ดเดือน นานมากเลยค่ะก็จะเยี่ยมลูกทุกทุกอาทิตย์เลยค่ะ อืม
เมื่อมาถึงเวลานี้ก็พอมีกำลังใจขึ้นเนอะ มีกำลังใจขึ้นแล้วค่ะ
คือตัวนางสาวสุพรรณสาเองเนี่ยก็บอกว่าเรื่องของการเยียวยาจากหน่วยงานภาครัฐก็ส่วนหนึ่ง

ตอนนี้เธอกลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลย
คือนิ่งเงียบไปเลยชีวิตเปลี่ยนไปเลย
แม่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้แม่ก็ลำบากมากต้องไปเยี่ยมลูกสาวเดือนนึงก็หลายครั้งอะนะคะ
ทางผอยุติธรรมจังหวัดสุรินทร์ก็บอกว่าได้มีการจัดเจ้าหน้าที่รับเรื่องเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาแล้วนะคะ
ก็จะนำเรื่องส่งให้คณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ
อื้อหือ ชีวิตนะ